ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมากันหน่อย
เป็นอุบัติเหตุรถเก๋งพลิกคว่ำตกข้างทางค่ะ
ซึ่งคนที่โดยสารมากับรถเก่งคันนี้เนี่ย
มีด้วยกัน สาม คนกับพระสงฆ์อีกหนึ่งรูปรวมเป็นสี่คน
คุณผู้ชมปรากฏว่ามีคนเสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสามคน
สาเหตุถามว่าเกิดจากอะไรเมาแล้วขับค่ะ
คือหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็ไปสอบปากคำคนขับรถเก๋งคนนี้เนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเขาก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีนะคะ
บอกว่าเขาก่อนที่จะออกเดินทางโก๊งเหล้ามากับเพื่อน
กินเนี่ยดื่มกันแล้วสุดท้ายก็มาเสียหลักแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนด้วยนะคะ

กู้ภัยพรมธรรมแล้วก็ฮุกสามหนึ่งจุดสี่คิ้วค่ะ
ก็นำผู้บาดเจ็บออกมาจากรถเก๋งคันนี้

หมายเลขทะเบียนขอไข่ต่อเต่าสองสามหนึ่งห้านครราชศรีมา
ในสภาพคือพลิกคว่ำแบบนี้นะคะ
หลังเกิดอุบัติเหตุเสียหลักลงข้างทางที่
ไร่มันสับปะหลังบริเวณบ้านห้วยสายจุดหมู่ที่สี่
ตำบลหนองบัวน้อยอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
ในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนด้วยกัน
ก็คือนายสุรัตน์เถนอิสระอายุสามสิบแปดปี
นายชินบัญชาพกานนท์อายุสี่สิบปี
นายขออภัยค่ะพระสนองกลั่นกำเนิดอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นพระลูกวัดโปร่งคงคารามตำบลกฤษณาอำเภอศรีคิ้ว
จังหวัดนครราชศรีมากู้ภัยก็นำตัวทั้งหมดส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายนายพิรุณซึ่งไม่ทราบนามสกุลไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
จากการสอบถามนายสุรัตน์ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งคันที่ไปประสบเหตุ
บอกแบบนี้บอกว่าตัวเองมีอาชีพเป็นพนักงานก่อสร้างเป็นคนก่อสร้าง
หลังทำงานเสร็จก็ไปนั่งดื่มสุรากับเพื่อนร่วมงาน
ก็ที่นั่งมากับในรถสองคนนะคะแล้วก็มีพระสงฆ์อีกหนึ่งรูป
ก่อนเกิดเหตุกำลังจะไปซื้อของในตลาดแต่ระหว่างทางเนี่ย
รถเกิดเสียหลักลงข้างทางเนื่องจากว่าตนเองมึนเมาสุรา
ก็ยอมรับนะคะ ตำรวจสพบ้านหานเนี่ยสอบสวนเบื้องต้น
ทราบว่าคนขับมีอาการเมาสุราอย่างเห็นได้ชัดคาดว่า
ไม่ต้องคาดว่าแหละค่ะสาเหตุคือเมาแล้วขับ
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจวัด
ปริมาณแอลกอฮอล์คนขับหากเกินปริมาณกว่าที่กฎหมายกำหนด
ก็จะต้องมีการดำเนินคดีคือแจ้งข้อหาขับรถในขณะมึนเมาสุราต่อไปนะคะ
ส่วนพระสนองหลังเกิดเหตุก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีคิ้ว
ตอนนี้อาการล่าสุดยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เนื่องจากว่าคือตอนประสบเหตุความดันขึ้นด้วย